ที่ดีควรทำตัวยังไง
ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่เขาทำให้ผมเปลี่ยน
ที่ผ่านมาผมปฏิเสธมาโดยตลอดว่าฉันจะไม่ยุ่ง
แม้ว่าที่ผ่านมาบุ๋มจะยืนอยู่ในการเมืองมาขาหนึ่งก็ตาม

แต่วันนี้บุ๋มจะไปเป็นสอสอให้เขาดูว่า

ทำงานเพื่อประชาชนทุกวินาทีมันควรทำยังไง
คุณไม่ควรทำตัวแบบนี้ คุณไม่ควรดูถูกคนแบบนี้

และคุณควรจะหยุดพฤติกรรมและทำกับบุ๋มเป็นคนสุดท้ายค่ะ
พี่บุ๋มค่ะ ดังนั้น นะ

นางจะลงสอสอ นางจะลงสอสอเลย
แล้วนางจะทำให้ปารีนาเห็นว่าสอสอชั้นดี

นางบอกมีคนชวนนางมาเป็นสอสอตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ย

แต่คราวนี้นางจะไปว่ะ เออก็อย่ามาผลักดันนางดีนะ
เดี๋ยวรอนางดูนางจะไปอยู่พักไหน เออ เออก็ดี
คุณไม่ลงสอสอบ้างไง ไม่เอาฉันชอบเป็นดาราอย่ารู้
ฉันต้องอยู่กับเธอนึกออกป่ะ ฉันต้องอยู่กับเธอ อย่าเลย
เธออย่า ถ้าเธอเป็นสสเจอปั๊บฉันต้องยกมือไหว้เลย คุณ บ้า นะ อ้าว เอา ทำโลกโซเชียลระอุอีกแล้วเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาแฉเรื่องราวของนางร้ายหุ่น เอาของคุณเลย
แซ่บที่เรื่องมากไม่ทำตัวตามความต้องการของลูกค้าโดยระบุว่า
แมวเอาคุกมาให้อีกแล้วนะว่ากันด้วยนางร้าย พิธีกร
นางร้ายพิธีกร ใครวะอ๋อ ก็จะมีใครก็มีอยู่คนเดียวอะเนอะ
ใคร ก็ใช่ไหม
คุณแซ่บสร้างวีรกรรมเรื่องมากจนได้เรื่อง
ช่วงสถานการณ์โควิดเป็นช่วงที่วงการบันเทิงต้องหยุดพักงาน
แต่ชีและผู้จัดการก็ไม่ไหวเรื่องมากเรื่องเยอะเหมือนตัวเองเป็น
ซุปตา
ใครวะ ถ้าฉันไม่อ่านต่อนะแองจี้กูปล่อยให้เวลาหมดจริงๆเนาะ
ไม่รู้คุณ แม่ หนูไปรู้ได้ไงหนูไม่เป็นคนเขียน เขียน ใครเขียนมาสิใคร
ใครเรา ไม่รู้อันเนี้ย ใครวะ ไอ้นี่เปล่า ใคร ใครพูดเลย
ไม่พูดสิพูดไม่ได้ เมื่อกี้ที่ที่เธอคุยอยู่เมื่อกี้อะ
อะไร อะไร ปะโทก็เขียนนี่จะไม่ได้ยินได้ไงเรา
ปากอย่างนี้มันอ่านยาก ตาก็ไม่ค่อยดีด้วยเนี่ยมองไม่ค่อย
ปากอย่างนี้อ่านยาก เขียนดิเขียนเขียน เขียนไม่ใช่
ไม่มีสคริปต์อ่าน เขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ย มีรูปสองใช่ไหม
เจ้าของสินค้าเนี่ยไม่ใช่สิ อืมเอาแม่ต่อเร็ว เจ้าของสินค้าเนี่ย
อย่างว่าปล่อยให้ชีรวยตามประสานประสานนางเถิดจ้ะ
หุ่นแซ่บเป็นจำนวนมาก ใครวะ อืม ไม่รู้ว่ะอันนี้ไม่รู้
ให้คิดกันก่อน หนิงปณิตาหรือเปล่านางร้ายพิธีกรอะ
เตอร์ของมันอยู่นะ เอออ่าเรื่องเอาเดี๋ยวพักก่อนไหม
เพราะว่าฟ่านปิงปิงนี่เด็ดมากเลย

แม่พี่พศบอกให้โทรหาค่ะ อ้าวเหรอ

พจน์อานนท์โดนลีน่าจังบอกให้เตรียมตัวเช้งได้เลย
ขึ้นชื่อว่าคนฝีปากกล้ามาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะ

แม้จะโดนชาวเน็ตเนี่ยต่อว่าเพราะว่าวิจารณ์คนอื่น
แต่ก็ไม่ทำให้เจ้าตัวนั้นเข็ดนะฮะ
ล่าสุดลีน่าจังไลฟ์นะครับ
โดยระบุบอกว่าคนเนี่ยไม่เข้าไปดูในโรงแน่นอน
มีเคล็ดลับไม่อยากให้หนังเจ๊ง
ต้องรีบเอาสีตังไปฉีดโบท็อกด่วน
เอาอาจารยิ่งศักดิ์ไปฉีดโบท็อกด้วย
พอมันหน้าสวยคนเขาจะได้ตะลึง
ส้มหยุดโกหกจนรัฐบาลก็ไม่ชอบกัน
จะให้ปลดผ้ามันออกจากฝาผนังวัด
เพราะมันเป็นการงมงาย

ตายเขาบอกให้หนังเธอเจ๊งอะพจน์อานนท์

เขาบอกให้หนังเธอเจ๊งอะ อ๋อไม่เป็นไรเราเราก็รู้ เราเรา อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์แบรนด์หน่อยเพราะว่าแข่งกับพวกเธอก่อนสองคน รู้ว่าไง โอ้แฟนอีก โอ้ย นี่เขาบอกให้หนังเธอเจ๊งลีน่าจังมา
มาบอกให้หนังเธอเจ๊ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่า เราเรารู้นี่

เพราะตอนนี้มือเขาน่าจะย่นเหี่ยวไปแล้วก็
จับทีเดียวเดี๋ยวหลุดนะ ตัว ฉันไม่พยายามไม่ไปเจอไม่เคยเจอเขานานมาก
มดดำตั้งแต่หอแต๋วแตกภาคสองอะ

เพราะว่าเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วไง
เราก็ต้องเข้าใจว่าคือเขาเป็นคนที่พูดจาพูดพูดจาดีไม่ได้ไง
ก็เลยต้องแช่งคนนู้นทีแช่งคนนี้ทีอะไรอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่รู้เรื่องยังโดนแช่งเลย เราก็ อืม
เราก็ทำใจเราอย่าไปทะเลาะกันเลยวงการนี้
เพราะว่าเรายังอยู่อีกนานแต่เขาไม่แน่
ว้ายตายแล้วคุณจะบอกว่าลีน่าจังจะตายแล้วเหรอ

แต่เขาพูดอย่างนี้ง่ายเขาพูดทะเลาะกับคนนู้นทะเลาะกับนี้
ก็ต้องระวังตัวนิดนึง แต่เขาบอกว่าคุณยัง
คุณร่วมมือกันเพื่อโปรโมทหนังไม่ใช่นะ ปั่นหรือเปล่า

เขาก็เลยใช้วิธีที่แต่เขาพูดกับฉันตั้งนานแล้ว
เขาใช้วิธีด่าเพื่อที่จะให้คนสนใจแล้วก็ไปดูหนังเรื่องนี้
จริงๆเขาก็มีน้ำใจกับฉันนั่นแหละแต่ฉันก็ก็รู้สึกว่า

อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม
อยากจะฝากอะไรถึงรีน่าจังไหม
ไม่ฝากไม่ฝากฉันดูแลอันนี้ดีกว่าเนี่ยส้มหยุดดีกว่าเพราะเขาดังกว่าลีน่าจังเยอะตอนนี้
ไม่แล้วใครเป็นใครเป็นพจมานในเรื่อง ดีกว่า

อ๋อแพนเค้ก พจมานเอา แล้วแล้วแล้วส้มหยุดเป็นใคร ใช่ใช่แล้ว

ส้มหยุดเป็นคู่มั่นของ ชาลี ของอีแน็กไง

หมายถึงว่า ส้มหยุดเป็นคู่มั่นของส้มมัดเออส้มหยุดเป็นคู่มั่นของชายกลางเหรอ
ใช่เป็นคู่หมั้นของใจกลางแล้วก็พจมานก็เป็นแพนเค้ก อ๋อ
เขาบอกแค่อาจารยิ่งศักดิ์กับพี่สีตางไปฉีดเพราะว่า

ผู้จัดไปถลกที่เกาหลีเลย
จัดไม่ได้ฉีดเลยนะธรรมชาติต้องต้องถามพิธีกรเธอฉีดหรือเปล่า

เซียอะไรที่เอามุมมุมสูงถ่ายอะไรนั่นน่ะ
ว่าเป็นคนไทยทำนะ ว่านั่งดูอยู่รู้สึกคนไทยทำอันนั้นนะคนไทยทำเมื่อก่อนเขา จริงเหรอ

เขานึกถึงเราเพราะว่าเราเราอย่าไปเอาเรื่องไม่ดีมาใส่หัวเลยเพราะตอนนี้

สดีค่ะเบรกค่ะ อะเดี๋ยวกลับมาเรื่องฟ่านปิงปิง